พี่เบิร์ตเอาจริงต่อให้พี่เบิร์ตไม่เข้าโรงพยาบาล
เช้าเที่ยงเย็นมันอาจจะไม่เหมือนกันเลยก็ได้
ไม่มีความคืบหน้าในการที่ประเทศไทยจะมีรัฐบาลเลยหรือไง มัน
มันมีทุกอย่างมันเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลานะ
แต่พอเรื่องนี้เราก็ต้องการความชัดเจนไง
สรุปแล้วสี่เนี้ยมรืนนี้จะได้โหวตไหมนายก
จะโหวตอะไรล่ะเพื่อไทยจ๋า
เพื่อไทยผมไม่ได้เรียก
พรรคร่วมรัฐบาลเขาถามว่าเมื่อไหร่จะประชุม
ค่ะ จะเอายังไงก็บอกมานะครับ ก็รู้ว่าวันนี้ไง

ไม่ประชุมแล้ว เออนี่ครับตกลงไม่มีนะ เอ้า
วันนี้ไม่มีการหาลือของแปดพักร่วมรัฐบาลนะครับ
หลังจาก ยี่สิบเอ็ด กรกฎาคมที่ผ่านมา
เพื่อไทยก็บอกว่ารับฉันธามติจากวงประชุมแปดพักนะ
มาเป็นแก่นำจัดตั้งรัฐบาลแทนก้าวไกลแล้วใช่ไหม
อันนี้เรารู้กันอยู่แล้วคือเพื่อไทยก็ไปเชิญห้าพรรคค่ะ
อันนี้เท้าความให้ดูนิดนึงนะครับว่า
ลำดับขั้นตอนของการที่เพื่อไทยมารับเป็นเจ้าภาพแล้วเนี่ย

ภูมิใจไทยชาติพัฒนากล้ารวมไทยสร้างชาติ
ชาติไทยพัฒนาพลังประชารัฐ
จะหาทางออกร่วมกันนะครับกับแปดพรรคนะฮะที่ร่วมกันตั้งแต่แรก

เมื่อวันอังคารที่ ยี่สิบห้ากรกฎาคม
แต่สุดท้ายสุดท้ายสุดท้ายทีมเจรจาของเพื่อไทยนะครับ
ก็ส่งไลน์มาบอกว่าเลื่อนนะเลื่อนก่อนเลื่อน

เขาก็ถามกันแล้วเพื่อไทยจะเอายังไงเนี่ย
หมัดมันจะชนหน้าแล้วนะนะครับ
คือจริงนัดหมายกันอีกทีวันนี้

คุณภูมิธรรมเวชยชัยรองหัวหน้าภักดิ์เพื่อไทย

ตอนนี้ตัวแทนแปดพักยังหา

นะครับก็เลยยังไม่มีการหาลือกัน
ขณะนี้อยู่ในกระบวนการนัดหมาย

ดู คุณคุณช่อพันนิกาเขาบอกว่า

ออกเปิดปากกับภาคภูมิแต่บ่าย

ก็เกี่ยวกับพักเพื่อไทยเรื่องการนัดหมาย

คุณช่อบอกว่าจี๊ดมากคือฟังแล้วเราก็จี๊ดนะ

เหรอบอกใช่คือเราก็ต้องเปิดข่าวไทยรัฐดู

เนี่ยเขาจะมีการประชุมแปดพรรคร่วมแล้ว
แล้วก็อ๋อจะมีการประชุมแล้วใช่ไหม
เขาไม่เห็นเชิญเราเลยหรือเราต้องไปถามเขาก่อน
ไม่ใช่แค่คุณช่อที่พูดเจ๊เจี๊ยบอมรัฐ

กลายเป็นว่าแหล่งข่าวที่เราคาดหวังว่าจะรู้ข่าวจากเขา

แล้วนี่ผมจะใช้คำว่าสรุปได้ว่า
ยังไม่รู้ว่าประชุมวันไหน
ตกลงจะใช้คำว่าสรุปได้ว่าไหม
พักเพื่อไทยจะนำประชุมสอสอของพักนะครับ

แล้วก็วันที่สี่ต้องดูนะครับว่าจะได้โหวตนายกรัฐมนตรีกันหรือเปล่า
นะครับนี่เป็นความคืบหน้าเบื้องต้นทางการเมืองครับ

เพราะว่าเราก็อยากรู้ว่าเอ๊ะไอ้เรื่องจุดยืนมาตรา หนึ่งร้อยสิบ
สรุปเรื่องนี้จะยังไงเพราะว่ามีกระแสไง
กระแสวิพากษ์วิจารณ์ตั้งแต่ตอนโอ้ก่อนจะเลือกตั้ง

คือแกให้สัมภาษณ์และเคยพูดถึงการแก้ไขประมวลกฎหมายอาญามาตรา หนึ่งร้อยสิบ

แล้วก็มีคำถามว่าเห็นด้วยให้มีการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง หรือไม่
ปรากฏคุณเศรษฐาทวีสินตอบว่าเห็นด้วยนะ

สสบัญชีรายชื่อและรักษาการโฆษกพรรคเพื่อไทย
อย่างนางสาวลินทิพรก็โต้ตอบเรื่องนี้
ด้วยการโพสต์คลิปอีกคลิปหนึ่งมาคุณผู้ชมฮะ
เป็นคลิปที่คุณเศรษฐาทวีสินแคนดิเดตเพื่อไทย
เคยให้สัมภาษณ์ว่ายืนยันว่าไม่แก้ไขมาตราหนึ่งร้อยสิบสองครับ

บอกว่าตั้งแต่ ยี่สิบ กรกฎาคมที่ผ่านมาเนี่ย
หลังการลงมติโหวตเลือกนายกรัฐมนตรี

มันไม่ผ่านความเห็นชอบของรัฐสภา
เหตุผลก็คือด้วยการเสนอขอแก้ไขมาตรา๑๑๒

คุณเศรษฐาบอกไว้อย่างชัดเจนแล้วนะ
ว่าการโหวตนายกรอบต่อไป
ต้องคิดให้ดีต้องเจรจาให้เหมาะสม
อันนี้ก็ยอมรับว่าการแก้ไขมาตรา หนึ่งร้อยสิบสอง ตรงนี้นั่นแหละ

ถือว่าเป็นปัญหาถือว่าเป็นอุปสรรค

มีโอกาสตั้งรัฐบาลแล้วก็มีการเสนอชื่อ

เป็นที่ชัดเจนว่าพักที่จะเสนอนายกครั้งต่อไป
มันต้องไม่มีนะไม่มีเรื่องหนึ่งหนึ่ง
ไม่งั้นก็จะไม่ได้รับการสนับสนุนจากสวอีก
เอาเอางี้เอางี้ลองย้อนฟังที่คุณเศรษฐาเคยให้สัมภาษณ์วันนั้นหน่อยค่ะ ผมว่าชัดเจนถ้าเกิดมี พรรคที่จะเส
นายกรัฐมนตรีครั้งต่อไปเนี่ย เรื่องหนึ่งหนึ่งสองเนี่ยต้องไม่อยู่ใน ในในในในการแก้ไขหรือการยกเลิกนะครับอันนี้ชัดเจน นะครับไม่งั้น ไม่งั้นไม่งั้นจะไม่ได้รับการสนับสนุนจากทั้งสวแล้วก็อีกหลายๆพรรคก็ตามที ผมคงพูดแทนก้าวไกลไม่ได้นะครับแต่ว่าของพรรคเพื่อไทยนี่เราคงต้องมีการ
พูดคุยกันนะครับชัดเจนถ้าเกิดเราจะเป็นแกนนำ

ที่ต้องที่น่าจะต้องหยุดลงไป
ไม่แน่ใจเหมือนกันเพราะผมไม่ได้เกี่ยวข้องด้วยกับกับกับการเจรจา

ถ้าเกิดมีหนึ่งหนึ่งสองอยู่ก็คงไม่รับการสนับสนุนจากพรรค
หลายๆพรรคนะครับที่เกี่ยวข้องด้วยนะครับ
ก็อย่างนี้ก็ตายดิน้ำแข็งเข้าใจไหมว่าสถานการณ์มันเปลี่ยน สถานการณ์มันเปลี่ยนมันก็ต้องเปลี่ยนโอเคล่ะอาจจะพูดเอาไว้ไงแต่ เออค่ะ
สถานการณ์เปลี่ยนบางทีจุดยืนบางอย่างมันก็ขยับได้ไหมล่ะน้ำ แข็ง อ่า เอ อก็นี่ ไงหลายๆคนก็จะบอกแบบนี้แหละ แต่แต่เขาจะไป งัดหลักฐานที่เคย คุณเคยไปเวทีดีเบตเวทีไหนๆ เคยไปหาเสียง ขึ้นเวทีปราศัยเคยให้สัมภาษณ์ตอนนี้มันถูกเอากลับมาหมดเลยนะคะทีนี้เราก็อยากถามคุณเศรษฐาเหมือนกันน่ะ อ่า อ่า ครับ ครับ อืม
แต่ว่าช่วงนี้พี่เบิร์ต มันช่วงวันหยุดยาวไงครับ
คุณเศรษฐาไม่ได้ออกมาให้สัมภาษณ์เรื่องนี้นะ
แต่ทางทวิตเตอร์มีการแชร์คลิปของคุณลินทิพร
รักษาการโฆษกเพื่อไทยแล้วก็เขียนแค่ข้อความเอาไว้นั่นน่ะ
ข้างบนเขียนว่าขอบคุณครับนะคะ